เรื่องต่อไปก็เป็นอุบัติเหตุที่ฝากเตือนกันเป็นประจำเลย
เรื่องของการใช้รถใช้ถนนอย่างมีสติ
ไม่ประมาทเพราะว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกแล้วค่ะ
เขาจอดอยู่ดีค่ะคุณ
ไปชนรถเขาค่ะตัวเองก็เจ็บนะคะใช่
แทกเข้าไปแรงขับชนแรงเลยล่ะคุณผู้ชม
และภาพจากกล้องวงจรปิดที่บริเวณถนนแห่งนี้
เขาบันทึกภาพได้ก็คือชายคนนี้ขับขี่รถมอเตอร์ไซค์มา
ด้วยความเร็วเราเห็นเลยความเร็วจริง
พุ่งชนไปอย่างจังเลยตัวเขาก็ไปอัดกับรถเหมือนกัน
กระแทกเลยนะคะแล้วก็ล้มลงไปแบบนี้
ยกรถที่ล้มขึ้นมาปั๊บสำรวจตัวเองก่อน
ซ้ายมองขวาได้รับบาดเจ็บไหมแต่ก็น่าจะจุกอยู่ประมาณนึงนะ
เพราะชนแรงเหมือนกันหลังจากนั้น ขับรถมอเตอร์ไซค์ไปเลยค่ะ

คุณผู้ชมสังเกตดูนะคะรถสีขาวคันนี้ ผิดไหมคะ?
คือจอดในจุดที่ไม่ควรจอดหรือเปล่า
มันเป็นที่ขาวแดง

ถูกต้องรถเก๋งสีขาวคันนี้จอดในที่ห้ามจอดค่ะ
นี่คือที่ห้ามจอดซึ่งเป็นแถบขาวแดง

ใช่ค่ะซึ่งก็คือห้ามหยุดรถหรือห้ามจอดรถทุกชนิด
ระหว่างแนวเขตที่กำหนดเป็นอันขาด
นี่ตามกฎหมายจราจร
คุณสอบใบขับขี่มาคุณต้องรู้แล้วนะคะ
เพราะว่านี่คือการฝ่าฝืนกฎจราจรทำผิดกฎจราจร

ประมาทเหมือนกันหมวกกันน็อกก็ไม่ได้ใส่ประมาท
ใช่หมวกกันน็อกคุณก็ไม่ได้ใส่คุณมีความประมาทด้วย
คุณไม่ได้ดูทางเหรอว่าข้างหน้ามีรถเขาจอดอยู่
ต่อให้เขาจอดหรือเขาขับคุณชนคุณก็ผิดนะ
แล้วก็ไปชนเขาทำให้ทรัพย์สินผู้อื่นเสียหาย
แล้วหนี ชนแล้วก็หนีไปเลย
ทั้งหมดทั้งมวลมันมีคนผิดคนถูก

มันมีเรื่องราวของการไม่เคารพกฎจราจร
และมันก็มีเรื่องราวของคนที่ประมาทในการขับขี่บนท้องถนน
อันนี้เราก็เลยนำคลิปนี้มาฝากเตือนเป็นอุทาหรณ์
ให้กับคุณผู้ชมที่ใช้รถใช้ถนนกันนั่นเอง